กรมควบคุมโรคก็ได้เปิดเผยนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่เกือบ เจ็ดพัน คน

ซึ่งที่ผ่านมาก็ยังพบมีการละเมิดสิทธิมนุษยชน ทั้งในระดับประถมศึกษาไปจนถึงอุดมศึกษา
วิทยาลัยเนี่ยเรียนคณะพยาบาล เขาก็มีความฝันอยากจะเป็นพยาบาลนะ
แล้วก็ถูกให้เปลี่ยนคณะ ถูกให้ย้ายออก แจ้งผู้ปกครอง ลูกเรียนไม่ได้แล้วลูกเป็นเอดนะอะไร
นี่มันคือมันคือช่องว่างใหญ่เลยที่ในการสื่อสารในเรื่องแบบนี้
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเปิดเผยข้อมูลการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ในไทย
ส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับคนวัยแรงงาน ประมาณร้อยละแปดสิบห้า ของผู้ป่วยโรคเอดส์มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน
จำนวนสะสม สามแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน
ซึ่งมีผู้ป่วยที่รับยาใหม่เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กว่า สามหมื่นสามพัน คน ส่วน
มีผู้ติดเชื้อผู้ใหญ่สะสม หนึ่งล้านสองแสนคน
เสียชีวิตไปแล้วกว่า เจ็ดแสน คน
ส่วนภาพรวมในปีที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อเดิมและยังมีชีวิต สี่แสนสี่หมื่น คน
จำนวนนี้เป็นเด็กอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบห้า คน
โดยมีผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยวันละ ยี่สิบสอง คน

สะท้อนว่าอัตราการเพิ่มของโรคลดลง
โดยคณะกรรมการเอดชาติตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าจะยุติปัญหาเอดภายใน สิบหก ปี